แต่งกันบ้างดีกว่านะฮะก่อนหน้านี้มันมีข่าวเมาส์ข่าวลือมาบอกว่านางเอกกลิ่นหอมชวดงานแต่งเพราะว่าต้องให้พี่ชายเขาแต่งก่อนหวยไปออกฝั่ง
เตชะนรงค์บ้านคุณสงกราน เออบ้านคุณสงกรานนะคะแต่ท้ายที่สุดค่ะเขาบอก แล้วไม่มีไม่จริง
นั่นเองนะคะกับนักแสดงสาวศรีริต้าเจนเซ่นค่ะ
งานนี้ชาวเน็ตบอกเลยว่าตัดช้อยคู่เหนียวไปได้เลย
เพราะคุณกรเขาออกมายืนยันนะคะว่าไม่ใช่เขาแน่นอน
แลนแต่งงานกับซีริต้าเหมือนเดิมเป๊ะต้นปีหน้าเจอกันค่ะ

ไม่ทราบว่าใครแต่ว่าก็อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ทางผมครับเลิกได้

ก็เอาสมเหตุสมผลแล้วก็อยากให้มันดูอบอุ่นน่ารักมากกว่าอะไรอย่างนี้ ก็ดูหวานตลอดหวานถี่
ก็ปกตินะก็ไม่ได้อะไรมากกว่าเดิมเป็นพิเศษ
เพราะมันก็แบบรายละเอียดอะไรเยอะ
กลัวจะหลุดนู่นหลุดนี่อะไรอย่างนี้ สรุปไม่ใช่คู่เขานะคะต้นปีหน้าแต่ง